ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เบื้องหลังปฏิบัติการครั้งนี้คืออะไร
หาคำตอบได้กับชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
สุภานีคชพันธ์สมโพธ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะชูวิตตีแสกหน้า
วันนี้เรายังคงคุยประเด็นที่สังคมทั่วไทยและทั่วโลกจับตามอง
คือเรื่องของการตรวจค้นวัดพระธรรมกายและจับพระธรรมชโย
ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ใช้กองกำลังตำรวจทหาร

ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการ ใช่ วันอาทิตย์ที่แล้ว
สิบห้า สิบห้าเนี่ยไปก่อน สิบหก ครับ ครับ
เป็นวันแรกเลยที่ใช้มาตรา
สี่สิบสี่ไปที่วัดคุณชุวิต คุณว่าจะเจอตัวพระธรรมชโยไหม?
คุณนิว ส่งกำลังไปเยอะแยะอย่างนั้น ดิฉันก็เดาลำบากนะ
สามพันคนนะฮะควบคุมโดย ดี เอส ไอ
ส่งตำรวจภาคหนึ่งเข้าไปแล้วคุณเห็นเหตุการณ์เปลี่ยนไหม
เมื่อวานนี้เริ่มมีการปะทะกันแล้ว ค่ะ
และมาวันนี้ก็ปะทะกันอีก หนักขึ้นด้วย
ผู้สื่อข่าวต่างประเทศก็มาชักเยอะแล้ว ใช่ค่ะ
ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ว่าการเมืองกับศาสนาเนี่ยอย่าได้เอามาพูด
อย่าได้มาขัดแย้งกัน ไม่มีใครยอมใคร
ประเด็นสำคัญทุกวันนี้คือ ถ้าถ้าธรรมชโยจับได้
จับพระธรรมชโยมา จบไหม ตำรวจถอนกำลังกลับ ค่ะ
ทุกอย่างกลับไปสู่สภาพเดิมวัดธรรมกายก็สามารถเอ่อ
มีการเรียกอนุสิตมีการทำบุญได้ตามปกติไหม ค่ะ
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องลำบากแล้วล่ะครับ เราไปไกลเกินกว่า
ธรรมชโย เราไปไกลเกินกว่าจุดจุดนั้น
จริงเนี่ยผมมองว่าณปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างจะ
ไม่สบายใจแล้วล่ะ ค่ะเป็นกระแสสังคมที่เกิดความกังวล
สังคมกังวลแล้วล่ะว่าเอ๊ะจริงวัดธรรมกายเนี่ย
จัดมานานแล้วนะคุณนิวนะครับ มา ใช่ค่ะ สอง พันห้าร้อยสิบสาม
สองพันห้าร้อยสิบสาม แล้วก็เคยมีคดีอย่างนี้
กับพระธรรมชโยเนี่ยเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
มีมาครั้งหนึ่งแล้ว ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทราบ ใช่
ถ้าผมย้อนอดีตประวัติให้ฟังเนี่ย ก็เคยมีเหตุการณ์ว่ากล่าว
พระธรรมชโยว่ายักยอกทรัพย์ภายในวัดโอนเงินโอนที่ดินมาเป็นของตัวเอง
ท้ายสุดมีการต่อสู้กันไปในศาลสืบพยานไปแล้วร้อยกว่าปาก
ปรากฏว่าอายการถอนฟ้อง เหลืออีกสองวันนะ ค่ะ
จะสอบพยานเสร็จสิ้นพยานจบปรากฏว่าอายการถอนฟ้อง
โดยให้เหตุผลว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะฮะ
และทางพระธรรมชโยก็ยินยอมที่จะโอนทรัพย์สินกลับคืนไป ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาดในปี สี่สิบสอง เสร็จสิ้นในปี
เรื่องก็กลับมาย้อนเวลากลับมาในอดีตคราวนี้ เอาใหม่ครับ
และครั้งนี้ผมว่าเป็นครั้งที่รัฐบาลในยุคนี้เท่านั้นนะคุณ
คุณนิวครับที่จะทำได้ยุคอื่นผมว่าทำลำบาก
เพราะว่ารัฐบาลนั้นมาจากการเลือกตั้ง แล้ววัดธรรมกายเนี่ยมีสานุศิษย์จำนวนมาก

สงสัยว่าวัดธรรมกายทำไมถึงใหญ่โตอย่างนี้

คุณนิวสงสัยไหมแล้วคุณ นิวสงสัยอีกไหมว่า ใช่
คนใหญ่คนโตเนี่ยที่ไปบริจาคทำบุญให้กับวัดธรรมกายเนี่ย
คนต่างเหล่านั้นนี่คุณว่าเขาใหญ่โตไหม
เป็นคนมีตังค์เยอะเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ
ผมก็สงสัยฮะมีคนชั้นกลางมีคนชั้นสูง
มีคนมีการศึกษาเป็นอาจารย์
แล้วก็มีคนมากมายที่ไปวัดธรรมกาย
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นท่านผู้ชมครับ
วัดธรรมกายไม่ได้มีใหญ่โต
แล้วก็มีเงินเขาบอกมีเงินเท่าไหร่นะ

มากกว่าเงินคงคลังเหรอจริงหรือ เปล่า ใช่ ใช่ใช่

มีเงินเกือบแสนล้านนะวัดไหนจะมีเงินเยอะอย่างนี้ ค่ะ
ผมจะเปิดเผยให้ฟังในช่วงต่อไป
วัดธรรมกายถึงมีเงินมากมายมหาศาล
ไปสร้างสิ่งปลูกสร้างไปสร้างสิ่งต่าง
มีสาขาขยายใหญ่โตไปทั่วโลก
เฉพาะที่ที่วัดที่อเมริกามีถึงสิบห้าแห่ง
ใช่ ทวีปยุโรปมี สิบแปด ประเทศ ยี่สิบสี่ แห่ง ค่ะ
ไม่ว่าออสเตรียเบนเยี่ยมเดนมาร์กฝรั่งเศส

แล้วก็ยังไม่พูดถึงเอเชียในที่ญี่ปุ่นที่เดียว สิบเอ็ด แห่ง

อันนี้พูดถึงเรียกว่าเครือข่ายศูนย์ประสานงานต่างๆของวัดพระธรรมกายครับ ครับ
แต่ว่าคุณชูวิทย์เกริ่นเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมาบอกช่วงหน้าแหม
มันก็คันไม้คันมือคันปากอยากถาม
แต่ก่อนที่จะไปฟังคุณผู้ชมอดใจรอก่อนเรื่องหนึ่ง

เห็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดถึงคุณชูวิทย์ด้วยนะคะ

โอ้เรื่องที่ไปมอบตัวเนี่ย

ถ้าผมเนี่ยเอาผมไปเปรียบเทียบกับพระธรรมชโยคงไม่ ได้นะฮะเอ่อ ค่ะ
ผมเนี่ย ถ้าผมเป็นนะ ผมยอมมอบตัว ค่ะ

ผิดนะครับเพราะว่ามันไม่ทำให้วัดเดือดร้อน

ไม่ทำให้วงการศาสนาเดือดร้อน

คนนึงเนี่ยมีความเชื่อความศรัทธา ค่ะ
ฝ่ายฝ่ายสิทธิ์ที่เราไปมาก็เห็นนะโอเค
อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายตำรวจเขาก็ถือกฎหมาย
ฝ่ายดีเอสไอถือกฎหมายถือม สี่
ปะทะของสองสิ่งนี้ไม่มีใครยอมใคร

การสู้ไปขนาดปีเมื่อปีสี่เก้าเนี่ย
อายการยังถอนฟ้องเลยอะ อ่าใช่
ขนาดขึ้นศาลแล้วสืบไปร้อยกว่าปากเนี่ย
อายการยังถอนฟ้องได้อายการสูงสุดขอถอนฟ้องปีสี่เก้านี่เอง
ฉะนั้นเป็นเรื่องประหลาดมาก
ที่ถ้าไปบอกว่าธรรมชโยหยุดเงียบไม่ควรครับ
ควรที่จะเป็นแบบที่ท่านพบตรว่า
คือมอบตัวเสียแล้วต่อสู้ตาม กระบวนการยุติ
แต่ ปัญหาเนี่ยคุณนิวครับจะเบรกต่อไปเนี่ย อะ
ผมจะพูดอยู่สองเรื่องเรื่องหนึ่งคือ
เรื่องของวัดธรรมกายทำไมถึงใหญ่โต
วัดธรรมกายทำอย่างไรสังคมตั้งข้อสงสัยโจมตีค่ะ
แต่ก็ยังมีคนเชื่อถืออยู่มากมาย
ข้อที่สอง พระธรรมชโยมอบตัวแล้วจะจบไหม
นั่นสิค่ะเอาล่ะสักครู่เดียวกับชูวิตตีแสกหน้าค่ะ
คุณผู้ชมอยู่กับชูวิตตีแสกหน้า
กับเรื่องราวของการวิเคราะห์ยุทธการยึดธรรมกายนะคะ
คงต้องมองข้ามเรื่องการจับ

ทำไมวัดพระธรรมกายจึงมีคนศรัทธาหลายล้าน
นั่นน่ะสิครับ มันเป็นเรื่องแปลก
แล้วมีใครเคยคิดไหมครับว่าเพราะอะไร
ผมจะพูดให้คุณนิวให้ท่านผู้ชมฟัง

ขอให้ท่านทำใจเป็นกลางเสียหน่อย
ทั่วโลกทุกศาสนา
ไม่ว่าคริสต์แคทอลิกฮินดูอิสลามทุกศาสนากำลังพบกับปัญหาใหญ่ครับ คือ

ปัญหาใหญ่นั้นคือปัญหาของการบริจาคเงินปัญหาของความเชื่อ
ปัญหาของการรักษา โบราณสถานรักษาพิธีกรรม
อันเป็นป้อมปราการที่สำคัญ
ความเชื่อความศรัทธาเริ่มถูกท้าทายจากคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ที่เกิดมาคนรุ่นเก่าที่ล้มหายตายจากไป
แล้ววิธีการต่างเหล่านี้เนี่ยเริ่ม เทคโนโลยีใหม่ๆ ความคิดใหม่

จะสังเกตได้ว่าคนปัจจุบันที่ไม่นับถือศาสนาใดมีจำนวนเพิ่มขึ้น
ไม่ค่อยเข้าวัดกันแล้ว ไม่เข้าโบสถ์ ไม่เข้าวัดแล้ว ไม่เชื่อแล้ว
ไม่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละ ทำงานพึ่งตัวเอง ไม่มีเวลา
เห็นว่าการเชื่อคำหลักธรรมคำสอนทางศาสนาเนี่ย
เริ่มเหมือนกับเป็นเรื่องโบราณ นะเริ่ม ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะทำอะไร ค่ะ
หรือทำให้ตัวเองดีขึ้นทำงานหนัก อันนี้โอเค
คิดว่าตัวเองเป็นที่พึ่งของตัวเองมากกว่าดังนั้นศาสนาทั่วโลกเนี่ย
แม้กระทั่งที่คาทอลิกที่วาติกันก็มียอดบริจาคลดลง ค่ะ
นี่ผมจะเล่าให้ฟังก่อนและผมจะโยงไปถึงวัดธรรมกาย
ใช้วิธีของการตลาดบุญ การตลาดบุญ
คุณนิวครับคุณนิวอยากมีอยากได้บุญไหม แน่นอนสิ

คุณนิวอยากได้บุญ คุณนิวทราบไหมครับว่าถ้าคุณนิวบริจาคตามขั้นบันไดเนี่ย

ได้บุญเยอะชาติหน้าก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นอีก
ตลาดบุญโดยการรับประกันบุญให้ รับประกันโดยการออกกรมธรรม์บุญให้
สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการตลาดในการบุญ
เปรียบเทียบวัดธรรมกายกับวัดเล็กสักวัดหนึ่ง

จะเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยจะสังเกตได้ว่าวัดวัดหนึ่งเนี่ย
กว่าที่จะเอาเงินไปสร้างโบสถ์สร้าง วิหาร ค่ะ
ต้องทำอะไรครับทอด กฐินทอด ผ้าป่าหรือว่าฝังลูกนิมิต โอ้ทอดผ้า ป่า เออ ค่ะ

แต่วัดธรรมกายนั้นใช้วิธีการแบบใหม่
ในการดึงคนชั้นกลางในการดึงคนชั้นสูงเข้ามา
คนที่มีความรู้คนที่เป็นอาจารย์ก็เข้ามาในวัดธรรมกาย
จนสร้างสิ่งมโหลานพันลึกต่างๆนะฮะได้
แล้วก็มีเงินเหลือในเงินคงคลังในเงินของวัดเนี่ยปริมาณสูงมากถึงกว่าแสนล้าน
ผมถามว่าวัดอื่นอื่นทำได้หรือครับน่าตกตะลึงไหม
โอ้โห วัดบางวัดกว่าจะไปสร้างโบสถ์ได้เนี่ยก็หลายปีอยู่
ค่ะ ทำไปทำมาบางทีสมภารก็ต้องเปลี่ยนแล้วคนก่อนไม่อยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าสาราวัดหรือว่าโบสถ์วิหารก็ยังไม่เสร็จ

ถามว่าเพราะอะไรฮะวัดธรรมกายถึงทำสำเร็จ
ก็เพราะว่ากรมธรรม์บุญรับประกันว่าคุณได้บุญ
การทำบุญของคุณเนี่ยจะส่งผลให้คุณเนี่ย มีชีวิตในโลกหน้า
ความเชื่อความศรัทธาตรงนี้ถูกปลูกฝัง
เมื่อคุณเชื่อในโลกหน้าคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำบุญเนี่ย
คุณก็จะได้บุญกลับมา เป็นวิธีการตลาดแบบใหม่ ค่ะ
ที่เรียกว่าการทำบุญแบบขั้นบันได
การทำบุญแบบขั้นบันไดนั้นก็เหมือนกับ

อันนี้คือแอมบุญ แอมบุญครับ
ทำบุญเยอะคุณก็ได้ผลตอบแทนโดยการที่คุณจะไปสบายในโลกหน้า
ดังนั้นคนชั้นล่างทำได้ไหม

คือถ้าต้องการจะได้บุญเยอะก็ต้องทำบริจาค
เพราะฉะนั้นคนเงินน้อยก็กว่าจะได้บุญเยอะ
ถ้ากลายเป็นว่าคนชั้นล่างเนี่ยอาจจะไม่ได้

ไม่เข้าถึงวิธีนี้ชั้นกลางกับชั้นสูงเท่านั้น
วัดก็ขยายใหญ่โตขึ้นใหญ่โตขึ้น
วัดธรรมกายมีสาขามากมายทั่วโลกฮะ
ประสบความสำเร็จมากมายมีเงินมากมาย
ขยายความใหญ่โตไม่หยุดยั้ง
ซึ่งถูกโจมตีว่าอันนี้มันขัดต่อหลักพุทธศาสนา
พุทธศาสนานี่ต้องละกิเลสทุกอย่างนะคะ
ถูกไหมครับแล้วทำให้เกิดความกลัวขึ้นมา

วัดธรรมกายทำไมถึงประสบความสำเร็จอย่างนี้
มันขัดกับหลักธรรมคำสอนที่จะของพุทธนะ
ที่เอ่อดูซิบางวัดเนี่ยที่โดยมากจะทำบุญโดยวิถีของ
การทำเช่นอะไรนะ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์
ไม่ใช่ครับผมกำลังเปรียบเทียบกับการตลาด
กับการตลาดด้วยกันก็คือพุทธบริษัท
เอาเกจิอาจารย์มาอ่าเพื่อมาจะมาทำทำทำ
ทำพระออกพระ อ่านั่นเครื่องรางของขลังนั่นคือแบบเก่า ทำเครื่องรางของขลัง
วัตถุมงคลต่าง วัดธรรมกายไม่ทำหรอกครับ
ทำยังไงล่ะคะ เอาก็พระธรรมกายไม่ทำลงแล้วไม่
เอาเกจิอาจารย์ไม่มาออกพระไม่มาออกเครื่องรางของขัง
ไม่มาทอดกระถิ่นหรือไม่มาแต่เอาคนเนี่ย ทำชักชวนโดยการเสนอบุญให้
ก็คือเป็นรูปแบบกรมธรรม์บุญที่บอกนี้ให้
เป็นรูปแบบการตลาดแบบใหม่ใช้มาร์เก็ตติ้ง
ดังนั้น ก็จะเรียกเงินได้จำนวนมหาศาล ค่ะ
พอมีเงินเยอะแล้วมันมันส่งผลยังไงต่อล่ะคะ
ก็ส่งผลให้คนต่างเข้ามาทำเงินทำบริจาค
มีเงินมากมายมหาศาลสร้างสิ่งมโหฬารต่างนะฮะ
เพื่อให้เห็นสิ่งที่เป็นวัดธรรมกายสะท้อนออกมา
ในคนบางคนก็อาจจะต่อต้านสังคมต่อต้าน
แต่ที่ผมมองเห็นเนี่ยในเรื่องของพระธรรมชโย
ซึ่งจะพูดในเป็นประเด็นถัดมาว่า
คุณนิวครับแม้กระทั่งพระธรรมชโยเนี่ยจะมอบตัว

ทำไมล่ะคะก็ในเมื่อจับพระธรรมชโย

เพราะว่ามันมีการวางแผนต้องการที่จะไปจัดระเบียบ
วัดธรรมกายเสียใหม่ก็ด้วยเงินมหาศาลตรงนี้แหละครับ

ก็ต้องมองแล้วว่าอันนี้เนี่ยมีความใหญ่โต
มีเงินปริมาณมากมายมหาศาล

ก็เป็นภัยต่อความมั่นคงหรือไม่

จริงเนี่ยถ้ารัฐพูดออกมาเสียตรงเนี่ย

การส่งกำลังไป สามพัน คนไปค้นหาพระธรรมชโย
ถ้าไม่เจอแล้วจะเป็นยังไงครับคุณนิวครับ

หรือว่าเลิกแล้วกันไปอีกเดี๋ยวรอมารอบสี่

เพราะว่าเป็นมสี่สี่รัฐบาลนี้ถอยไม่ได้แน่นอน
การออกกฎหมายพิเศษการลุกเข้าไปเนี่ย
ด้วยวัตถุประสงค์ที่ต้องการจัดระเบียบวัดธรรมกายเสียใหม่

มีสาขาทั่วโลกมีเงินมากมายมหาศาล

จริงรัฐสามารถชี้แจงให้สังคมคลายความสงสัยได้
ประกอบกับการที่ดำเนินการไปสามวันแล้ว

สืบสวนคดีใหญ่คดีที่มีความสลับซับซ้อน
แต่ไม่ได้มีหน้าที่มาควบคุมปะทะกับมวลชน
แบบที่เกิดขึ้นในเมื่อวานกับวันนี้นะครับคุณนิวครับ

ถ้าวันนี้เฉพาะภาพอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย

และที่ผมพูดให้ฟังอยู่เสมอ
อย่างนี้มันเป็นการล้อมป่าจับหนู

สังคมไทยไม่ชอบคนที่โดนอย่างนี้

ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นพระฝั่งหนึ่งเป็นชาวบ้าน

อีกฝั่งหนึ่งเป็นตำรวจ อยู่ด้วยเงินสองร้อย
เหตุที่ผมว่าเงินสองร้อยก็เพราะว่าเขาได้เบี้ยเลี้ยงสี่ร้อย

มื้อมื้อละแปดสิบบาทสามมื้อสองร้อยสี่สิบหักสี่ร้อยสี่

แล้วถามว่าอย่างนี้จะเกิดขึ้นอีกนานแค่ไหน
ภาพเก่าแบบนี้ในทางการเมือง

กลับมาเปิดขึ้นในทางศาสนา

สิ่งนี้ผมอยากจะอธิบายให้ฟังต่อไปนะครับคุณนิว ครับ ค่ะ

แม้ว่าธรรมชโยไม่พบตัว

เพราะรัฐมีความประสงค์ที่เห็นว่าวัดธรรมกายเนี่ย

วัดธรรมกายที่ควรที่จะดูแลควบคุมจัดระเบียบเสียใหม่

ไม่อยู่สักคนใครจะไปจัดระเบียบวัดธรรมกายด้วยเงินเยอะแยะอย่างนี้

มันก็มีเหตุผลนะครับที่จะให้รัฐเนี่ยออกสามารถออกมาพูด
หาเหตุผลอธิบายให้กับสังคมได้

เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของยุทธการเรียกว่า

จะปิดได้ไหมยังไงคุณผู้ชมพักกันสักครู่ช่วงหน้า
กลับมาตีแสกหน้ากันต่อกับคุณชูวิทย์ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณชูวิทย์ได้ขยายความแตกประเด็นตีแสกหน้าให้เราได้เห็นแล้วนะคะว่า
วัดพระธรรมกายเหตุใดจึงมีคนหลายคนทั้งในไทยทั้งต่างประเทศนับถือ
เพราะใช้วิธีการตลาดขั้นบันได
กรมทันบุญเป็นการเหมือนสร้างความเชื่อ
คุณนิวว่าผิดไหม ท่านผู้ชมว่าผิดไหมครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะมีวิธีการแบบเก่าที่ผมบอกว่า
เกณฑ์เกจิอาจารย์มาออกเครื่องรางของขลัง พุทธบริษัทออกยัน ออกพระรุ่นนั้นรุ่นนี้
นี่เป็นวิธีการแบบเก่าซึ่งที่ผมเรียนให้ทราบว่า คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเริ่มไม่เชื่อถือ
ถูกไหมครับ คนเก่าๆก็ล้มหายตายจากไป คนใหม่ๆเกิดขึ้น มีความเชื่อมั่น ความเชื่อความศรัทธาของศาสนาถูกสั่นคลอน เพราะวิธีการแบบเก่า
แต่สำหรับคนชั้นกลางคนชั้นสูงที่เขามีสตางค์
มีเงินทองมากมายแล้วในโลกนี้ก็คาดหวังถึงโลกหน้า
ว่าไปโลกหน้าแล้วจะสบายสิ่งต่างเหล่านี้

แต่ผมกำลังพูดถึงวิธีการที่วัดธรรมกาย
ประสบความสำเร็จในทางการตลาดที่มีคนมาทำบุญได้มากมาย
มีสาวกจำนวนมากซึ่งโดยปัจจุบันนี้ในวันนี้
ก็ยังต่อต้านก็ยังเริ่มตั้งหลักได้แล้วด้วยซ้ำ
เพราะเหตุว่าดีเอสไอเนี่ยแหมคุณนิวเอ้ยอ่อนเกินไป

คือดีเอสไอเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้ปฏิบัติภาคสนามแต่อย่างใด
แต่เอาออกมาควบคุมภาคสนาม
เรื่องอะไรเนี่ยเอาไปอยู่ในคุกยังตายเลย

ถามว่าออกภาคสนามอย่างนี้แล้วจะประสบความสำเร็จหรือไม่
วันนี้หรือเมื่อวานนี้ก็เริ่มเห็นแล้วล่ะครับว่า
ทางชาวบ้านกับทาง สาวกของของพระธรรมกายเนี่ย

คือไม่ได้กลัวมาตราสี่สิบสี่ไม่ได้กลัวอำนาจรัฐ
แล้วรัฐจะถอยไหมรัฐก็ไม่ถอย
แต่รัฐก็เกรงใจเพราะรัฐก็บอกเหมือนกัน
ว่าไม่อยากจะให้เกิดการปะทะไม่ให้เกิดความรุนแรง

แต่รัฐก็ออกมสี่สิบสี่มาควบคุม
รัฐออกมาควบคุม พื้นที่วัด

และต้องการให้พระธรรมชโยมอบตัว
ประเด็นที่ผมอยากจะพูดเป็นประเด็นทิ้งท้ายคือ ค่ะ
พระธรรมชโยมอบตัวแล้วจบไม่จบ
ไม่จบครับเพราะสิ่งต่างเหล่านี้
เป้าประสงค์จริงเนี่ยไม่ใช่พระธรรมชโยเท่านั้นแล้ว

ดังนั้นตรงนี้ไม่ได้ต้องการพระต้องการวัด

วัดจำเป็นจะต้องการจัดระเบียบใหม่

ที่บอกว่าข่าวจาก ที่ที่ พูดให้ไปควบคุมค่ะอืม จาก
วัดธรรมกายจัดระเบียบวัดธรรมกายใหม่ ค่ะ
สิ่งต่างเหล่านี้เป้าประสงค์จริงเนี่ย
มหาศาลครับวัดธรรมกาย
แล้วก็ยังมีผู้คนที่เชื่อ

สิ่งต่างเหล่านี้มันไม่สามารถลบล้างได้
ภายในวันสองวันสามวันห้าวันหรอกครับ
ผมบอกแล้วฮะถ้าผมเชื่อนะฮะ
ว่าพระธรรมชโย ท่านก็คงไม่มามอบตัว
ผมเชื่ออย่างนั้นถ้าเปรียบเทียบเป็นผมผมมอบ

จะขาดจากความเป็นพระจะถูกศึก

เมื่อเมื่อถูกจับแล้วไม่ได้ประกันตัวอันนี้ถูกศึก
ประการที่สองตอนนี้จะไปบอกรัฐให้ประกันตัว

ถ้าครั้งแรกอาจจะพอได้แต่ครั้งนี้

ที่จะมามอบตัวและได้ประกันตัว
ประการที่สามถ้าให้เรื่องนี้ให้รัฐถอยหลัง
บอกว่าเออรัฐออกมสี่สิบสี่แล้วตอนนี้หาไม่เจอแล้ว
ถอนมสิบสี่กลับออกจากวัด ได้ไหมคะ?

นี่คืออำนาจรัฐนี่คืออำนาจที่จะต้องการเข้าไปจัดระเบียบ ค่ะ
ซึ่งมองเห็นแล้วว่าวัดธรรมกายนั้นใหญ่โตมากเกินไป ค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้สรุปจบนะวันนี้เช่นกัน

วิเคราะห์กันไปตามสถานการณ์นะคะ
ว่าจะเป็นการปิดกล่องธรรมกายเลยหรือไม่
อำนาจรัฐจะทำงานได้แค่ไหน
รวมถึงสาวกหรือว่าคนที่นับถือเอง

ผมเกรงว่ามันจะเป็นกล้างตำคอ

กลัวจะเป็นเรื่องกล้างตำคอเสียมากกว่า

ก็บอกว่าไปก็ไม่เจอหรอกครับ สามพัน คน

นี่นี่ผมยังพูดไม่ได้ไปเท่าไหร่เลย

คุณผู้ชมถ้าอยากจะแจ้งเรื่องอะไรนะคะเป็นส่วนหนึ่งได้กับชูวิทย์
เอาเรื่องค่ะตีแสกหน้าด้วยเอาเรื่องด้วยนะคะ
เพราะว่าทุกเรื่องทุกประเด็นเราจะได้ตาสว่างกันค่ะคุณชูวิทย์
เอาชัดหน่อยนะครับ คือบางครั้งประชาชนชาวบ้านส่งมาเนี่ย
ส่งมาบ่นให้ผมฟังบ่นให้ผมฟังนี่ผมก็พอเข้าใจนะฮะ
แต่บางทีเนี่ยผมขอแผนที่ด้วยได้ไหม เออ ขอแหล่งด้วยได้ไหมอ๋อให้ชัดนะ
ขอเรื่องที่มันชัดข้อมูลที่ชัดคือบ่นให้ผมฟังเนี่ย
ผมเอาไปทำอะไรไม่ได้คุณนิวท่านผู้ชมครับ ต้องมีหลักฐาน
ผมต้องมีหลักฐานนี่คือสิ่งที่สำคัญฮะ
ทุกเรื่องคนไทยจะได้ตาสว่างอย่างแน่นอน
วันนี้หมดเวลาเราตามกันต่อกับเรื่องของวัดพระธรรมกายจะจบอย่างไร
ตามกันได้ในชูวิทย์ตีแสกหน้าวันนี้เราทั้งคู่ลากันเลยนะคะสวัสดีค่ะ